เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเราเคยเล่าให้ฟังว่าเกษตรกรชาวสุรินเนี่ยหัวใสนะคะ
เขาฉลาดมีความสามารถ
เปรียบเปลยนะคะคือเขา

แต่ว่าล่าสุดมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือว่าหลอกกบให้มันผสมพันธุ์
แล้วก็ขายลูกออสหรือขายฮวกที่เราเคยเล่าให้ฟังนี่แหละ
รายได้ดีเป็นแสนต่อเดือนดีกว่าทำนาอีกค่ะ

เพราะว่ามันเป็นการแอบถ่ายพระเอกนางเอก
ตอนกลางคืนที่อยู่ในระหว่างที่เขากำลังพักผ่อน บวกนะคะ
ค่ะน้องหนูก็ต้องดูกันดีนะคะ
พ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องให้คำแนะนำกันด้วย

เพราะว่าเรียกว่าน้องกบกำลังอารมณ์ดีค่ะ
ร้องกุ๊บระงมกันไปทั่วนะคะ
แต่ว่าฟ้าฝนเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยจะเป็นใจไง
ชาวบ้านเขาก็เลย มันไม่ค่อยมีน้ำ ร้อน
ชาวบ้านก็เลยหาวิธีนะคะที่จะทำให้การเพาะเลี้ยงกบเนี่ย

ก็คงจะต้องหาวิธีการหลอกกบให้ผสมพันธุ์ดีกว่า

ผสมพันธุ์กบค่ะเพาะกบค่ะเพาะลูกกบ ดู
ดูที่เราเห็นเหมือนมีสายยางมีอะไรอย่างนี้เป็นวิธีการไง
กึ่งธรรมชาติค่ะ คือหยดน้ำให้มันเป็นเหมือนหลอกมันเสียง อืม
เสียงน้ำหยดนี่เหมือนกับฝนตกเหรอ ค่ะ
จริงมันต้องใช้เป็นสปริงเกอร์ เป็นละอองเป็นฝอยเล็ก แต่ อืม
เราก็ใช้แบบวิธีได้หรือฉีดน้ำเอาก็ได้ครับ
อย่างนี้ถือว่าประหยัดนะครับ นี่แหละก็เป็นวิธีคิดแบบบ้านๆนะ
ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเพียงแค่สร้างบรรยากาศหลอกกบ
ให้มันผสมพันธุ์กันแบบง่าย ต้องมีกระท่อมปลายนาด้วยไหมคะ?
ไม่ใช่หนังไทยสมัยโบราณครับ
แต่เขาก็มีบรรยากาศอะไรที่ดูแบบเงียบสงัดเอื้ออำนวยนะ
ไหลจ๊อก เออบรรยากาศดี
พ่อแม่กบพันจามเนี่ยนะคล้ายกับกบนา
ประมาณสักยี่สิบสามสิบคู่ก็ออกจากบ่อเลี้ยงค่ะ
เอาไปขังในเบาะที่ทำขึ้นเป็นพิเศษรองพื้นด้วยพลาสติกให้น้ำมันขัง
แล้วก็ใช้ตาข่ายสีเขียวทำเป็นกระชังขึ้นมา
แล้วก็สร้างบรรยากาศหาใบย่าที่มันมีขนเอามาโรยเอาไว้
สร้างธรรมชาติให้เหมือนท้องทุ่งนานะคุณ
แล้วก็จากนั้นรอเวลาค่ำคืนช่วงเงียบสักหน่อยนะคะ
แล้วก็เปิดน้ำให้ไหลผ่านสายยางแบบค่อยรินลงไปในกระชัง
ให้มันมีเสียงคล้ายฝนตกโป๊ะแป๊ะ
แค่นี้ฟินค่ะ บิวนะคะสร้างบรรยากาศกันนิดนึงนะคะ
ไม่นานล่ะก็นี่แหละจับคู่หากันแบบนี้ณบัดหนาวเลยนะคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันต้องลุ้นกันอะไรขนาดนั้นฮะ

ฉันก็ช่วยเอาใจช่วยให้กบมันผสมพันธุ์สำเร็จ
เขาอุตส่าห์มีการสร้างบรรยากาศหลอกล่อให้

อันนี้เราภาพมาให้ดูไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นครับน้องใบตอง

นี่ เสียงแบบนี้แหละเสียงธรรมชาติธรรมชาติ
เออ ก็เหมือนกำลังช่วงฝนกำลังตกกำลังรินเนี่ยนะ

โดยกบตัวผู้ก็จะมีขนาดเล็กกว่า

บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะทั้งสองตัวก็อ่า ผสมพันธุ์กันไปเงียบๆนะคะแล้วก็ผสมพันธุ์รวมกันเป็นกลุ่มก็มีคือธรรมชาติของมันแล้วนะก็ว่ากันไป เอาแล้วมันได้
เยอะไหมเนี่ยลูกกบเนี่ย เยอะคุณ เขาขายเพื่อเอาลูกกบหรือว่าลูกออสเนี่ยนะคะเอาไปจำหน่ายต่อตัวหนึ่งหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
เกษตรกรบอกว่าขายลูกกบดีมากจนตอนนี้เนี่ยนะคะไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
โดยเฉพาะที่ตลาดช่องจอมชายแดนไทยกัมพูชาค่ะขายดีเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่ก็ซื้อไปเพาะเลี้ยงต่อเพื่อให้กบมันตัวโตขึ้นนะคะ
นี่ทำมาสามปีรายได้มากกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะเยอะกว่าทำนา
สิเพราะว่าออกลูกออกไข่มาทีนึงโอ้ยเป็นหลายร้อยเลยนะ
อย่างที่เมื่อวานเรานำเสนอไปว่าไอ้เจ้าลูกฮวกเนี่ยขายเนี่ยแพงมาก
โลละสองสามร้อยบาท ใช่ค่ะแล้วกบมันก็ขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างง่าย
ถ้าเกิดว่ามีสถานที่แบบนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นการหลอกให้กบเนี่ย
เชื่อว่าอยู่ในสถานการณ์นั้นจริง คน เรานี่ก็หลอกได้แม้กระทั่งกบค่ะ เออ ทำได้ทั้งปี